เรื่องของการหลอกลวงกันผ่านทางออนไลน์
ระวังนะเวลาไปเจอพี่บุ๊คบางทีมีขายโทรศัพท์มือถือถูก
เอามาขายแล้วเด็กเยาวชนบางทีเขาอยากได้โทรศัพท์มือถือ
และยิ่งโฆษณาแบบนี้ผ่อนวันละยี่สิบบาท

เขาอยากได้ก็กลายเป็นสุดท้ายโดนหลอกค่ะ
ศูนย์ทั้งเงินไม่ได้โทรศัพท์ด้วย
เงินที่ศูนย์ไปหลายหมื่นนะ
นี่แหละคุณผู้ชม พวกนี้มันผ่อนมันกะจะเอารวยเลยอะ
ก็ใช่อะสิเนี่ยเอาวันละยี่สิบบาทไปหลอกเด็กเขา
เด็กเขาก็เชื่อน้องอายุสิบสองเองอะนะคะ

ก็เนี่ยค่ะทางผู้ปกครองเองก็พาไปร้องเรียนนะคะ
กับนายวีรพลรักเสมอวงเขาเป็นแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตนะคะ
แล้วก็มีสื่อมวลชนในจังหวัดอุดรธานีเนี่ย
ไปด้วยนะก็ไปทำข่าวบอกว่าน้องอะไปถูกมิจฉาชีพนะคะ
ในโลกออนไลน์นี่แหละหลอกขายโทรศัพท์เงินผ่อนผ่านทางเฟซบุ๊ก
โอ้โหโฆษณาแบบนี้ใครก็อยากได้ วันละยี่สิบบาทพอไหวพอไหว ใช่
คือ ยี่สิบ บาทมันดูน้อยไงถ้าเกิดว่ามันเป็นรายวัน
สุดท้ายสูญเงินไป สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทคุณผู้ชม
แล้วไม่ได้นะโทรศัพท์ไม่เห็นแม้แต่เงาอะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยนะผ่อนละยี่สิบบาททำไมสูญเงินไป สามหมื่น กว่าบาท
นี่มีคำอธิบายจากน้องของเขาจากน้องคนนี้น้องเสื้อเขียวคนนี้
เป็นเด็กหญิงผู้เสียหายนะฮะ ใช่ค่ะน้องบีเขาเล่าแบบนี้
เขาใช้คำชื่อว่าวิพาดาพลสุวรรณลงโพสต์เอาไว้
คิดว่าเดี๋ยวพอจะเก็บเงินค่าขนมได้เลยตัดสินใจวันละยี่สิบเอง
เก็บเอาค่าขนมแล้วกันผ่อนไปผ่อนไปเดือนหนึ่ง
ทีนี้คนขายบอกแบบนี้ต้องเพิ่มยอดนะเพิ่มยอดผ่อนอีก
จากเดิมวันละยี่สิบเดี๋ยวผ่อนเป็นครั้งละ หนึ่งพัน สองพัน สี่พัน อ้าว
รวมยอดที่ผ่อนไปครั้งแรกปาไป หมื่นสี่พัน
แล้วคือน้องบีเขาบอกเขาอยากได้โทรศัพท์จริง
มาใช้ประโยชน์นะเพราะว่าจะเปิดเทอมอะไรต่างแล้วก็อยากซื้อเองด้วย
ไม่อยากรบกวนพ่อแม่นะฮะ ใช่ อะทีนี้ต่อมาค่ะมีการทักมาแบบนี้
ไม่ต้องไปซื้อแล้วนะมือสองเดี๋ยวมาซื้อเป็นเครื่องใหม่ไปเลยดีกว่า
เครื่องใหม่นี่ราคา แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ทีนี้อยากได้อะน้องก็อยากได้เลยบอกอะได้ได้ได้
งั้นตอบตกลงก็เลยผ่อนไปอีกค่ะรวมเป็นเงินที่โอนไปเนี่ยสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
อย่างที่บอกไม่ได้แม้โทรศัพท์ค่ะ
สรุปแล้วนะน้องก็ยอมรับว่าน้องไปจิ๊กเงินของปู่และย่าเนี่ย
ค่อยโอนค่อยทยอยไปให้หมดนะฮะ
ทีนี้เรื่องมาถึงพ่อและแม่ของน้องบีนะฮะพ่อของน้องบีบอกว่า
ผมมาทำงานอยู่ที่ชนบุรีเจ้าของเฟสที่ลูกผ่อนเนี่ย
โทรศัพท์แล้วก็ทักมาหาผมนะบอกว่าลูกสาวผมเนี่ยผ่อนโทรศัพท์ไม่ครบสัญญา
ต้องนำเงินอีก สี่พันแปดร้อย บาทที่เหลือมาโดยด่วน

พ่อก็เลยต้องไปซักลูกตอนแรกลูกไม่บอกใครเลยนะ

ลูกก็ยอมบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นอย่างนี้
เขาบอกผ่อนละพัน สองพัน สี่พันจนกระทั่งให้เขาไปตั้ง สามหมื่น กว่าบาทแล้ว
และยังจะไปติดเขาสี่พันกว่าบาทเป็นไปไม่ได้
พ่อก็เลยบอกโอ้โหไหนขอดูหลักฐานทั้งหมดซิ
แล้วก็ไปถามอีกฝั่งนะฝั่งคนหลอกลวงฝั่งมิจฉาชีพนะ
มิจฉาชีพก็ไม่ให้ข้อมูลอะไรเลย
ทีนี้พ่อและแม่น้องบีบอกโอ้โหเงินจำนวนนี้ที่โดนโกงไปเนี่ย
สำหรับปู่ย่าแล้วเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตเลยนะ
ใช่จะเอาไว้ลงทุนทำนาในปีนี้หมดตัวแล้วจริงค่ะ
ฝากไปหน่อยคนที่มันหลอกน้องเนี่ย
ขอเถอะเอาเงินมาคืนนะมาคืนปู่ย่าเถอะ
ล่าสุดแอดมินเพจบ้านดุงอัปเดตพาผู้ปกครองไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
ที่สพบ้านดุงแล้วติดตามผู้ใช้เฟซบุ๊ครายนี้นะ
คุณผู้ชมถ้าเห็นนะก็ต้องระวังโดยเฉพาะแบบนี้ต้องเตือนบุตรหลานไว้ให้ดีนะคะ
อืมนะฮะคุณผู้ชมฮะ